คุณผู้ชมคะเรื่องนี้หน่อยอันนี้ก็เป็นดราม่าแบบร้อนต่อเนื่องมา
เป็นอาทิตย์ละมั้งเรื่องนี้นะ คะ เรื่องกรณีพี่ม้ากับเอ็มนันทวัฒน์นักแสดงหนุ่ม เออ อืม
กรณีไปกินปูที่เกาหลีใต้นี่แหละค่ะก่อนหน้า ครับ
เมื่อวันซืนพี่ม้าออกมาบอกแล้วนั่นแต่
ไม่ใช่ตบ ใช่เป็นคนมือไว เป็นคนมือไว
แล้วเมื่อวานนี้ฝั่งนักแสดงหนุ่มก็ไปออกในรายการรายการหนึ่งค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าผมอยากจะดำเนินคดี
เพื่อให้พี่ม้าได้เป็นบทเรียนนี่อันนี้คือหลังจากที่ไปทำหน้ามาเสร็จเรียบร้อย
ทำจมูกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าถ้าพูดถึงศัลยกรรมทำแล้วหล่อขึ้นจริงนะ
ดูดีดูดีคือแบบดูหน้ามีมิติดูคมดูหล่อขึ้นเลย
นี่ค่ะเอ็มนันทวัฒน์ผ่องบุรุษค่ะนักแสดงหนุ่มคู่กรณีกับพี่ม้านี่แหละ
ก็เปิดใจเมื่อวานผ่านทางรายการเนี่ยนะคะบอกว่าผมโดนตบจริง
ไม่ได้โดนแตะนะผมโมโหหลังจากโดนตบผมก็บอกให้ฝั่งนั้นเขาหยุด
แล้วก็พูดใส่หน้าไปว่าตบเลยเหรอขนาดพ่อกับแม่ยังไม่ทำแบบนี้เลยนะ
หลังจากนั้นผมก็ขอแยกตัวไปเหมือนกับจะสงบสติอารมณ์
แล้วถามว่าเอ็มเอ็มยอมไปกินปูกับพี่ม้าไหมบอกว่าไป
ที่ยอมไปเนี่ยเพราะผมเห็นว่าแม่ม้าเนี่ยร้องไห้
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุตัวเอ็มเองเนี่ยนะคะก็เริ่มเอาตัวออกห่างแล้ว
ย้ายห้องแล้ว เพราะตอนแรกนะห้องอยู่ใกล้กันเลย
แล้วถามว่าอ้าวแล้วที่ข่าวบอกว่าย้ายโรงแรม
อ๋อเปล่าผมไม่ได้ย้ายโรงแรมตามที่มันมีข่าวนะ
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์คือมันเกิดเหตุการณ์ก่อนจะไปทำศัลยกรรม
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยผมก็ยังไปทำจมูกกับแม่ไม้อยู่
ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เอาตรงช่วงนั้นน่ะเครียด
เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะปรึกษาใคร
ผมก็เลยตัดสินใจปรึกษากับทนายหลายคน
หลังจากนั้นผมก็ไปปรึกษากับทนายตั้มด้วย
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันจะขอหลักฐาน
พิธีกรก็เลยถามไงเกี่ยวกับเรื่องคดีความ
เพราะว่ามันก็มีภาพแหละที่ทนายตั้มเอาออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กของทนายตั้ม
บอกว่าไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันที่เกาหลีแล้ว
แต่คดีความที่เกาหลีใต้มันจบไปนะคุณผู้ชม
เพราะว่าตัวของเอ็มเองเนี่ยเซ็นเอกสารยอมความ
แล้วก็มีการเอาหลักฐานกลับมาที่ไทยด้วย
เอ็มบอกนะคะบอกว่าหลังจากนี้จะขอปรึกษากับทางทนายความก่อน
เพราะว่าตัวของเอ็มเองเนี่ยก็ไม่รู้กฎหมายยืนยัน
ถ้าเกิดดำเนินคดีได้เนี่ยยังไงก็จะไม่ยอมความ
ทีนี้พิธีกรก็เลยถามเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อแม่ม้าตอนนี้
รู้สึกยังไงเอ็มเขาก็บอกค่ะบอกว่า
ผมก็ยังรักแล้วก็เคารพเหมือนเดิมนะ
แต่ไม่อยากให้แม่ม้าไปทำแบบนี้กับคนอื่น
ยืนยันด้วยค่ะเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวบอกว่าไม่มี
ไม่ได้หิวแสงไม่ได้จะสร้างกระแสไม่ได้จะทำให้ตัวเองดัง
ลองฟังเขาหน่อยค่ะ อย่างที่บอกเลยครับอย่างที่แม่มาเขาบอกเลย เขาขอโทษเอ็มเอ็มก็ขอโทษเขา
เพราะว่าเขาอธิบายเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอเขาอธิบายมาแล้วเขาขอโทษเขาขอโทษเราแล้วอะเราจะไปเอาอะไรต่อจะบอกว่าขอตบอีกทีนึงขอตบผมเขาขอโทษที่มันก็จบแล้วแต่ในเรื่อง
กฎหมายผมผมอยากให้มัน
เป็นตัวอย่างนะครับว่าไม่ใช่ว่าใครจะถูกตบก็ได้ แสดงว่าวันนี้ตัดสินใจจะฟ้อง ตามรายการเลยครับผมผมยังก่อนออกมาผมก็ยังคุยกับที่บ้าน
แต่เอาจริงพอเอ็มออกมาพูดแบบนี้
ฝั่งทนายตั้มที่ออกมาเปิดเรื่องนี้
คือจริงเมื่อวานตอนเช้านักข่าวก็ไปถามทนายตั้มด้วยนะ
แล้วทนายตั้มเขาบอกเอาตรงนะผมก็ยอมรับแหละว่า
ผมก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่น้องน่ะที่เอ็มดูไปปกป้องคนที่ทำร้าย
เพราะว่าอะไรคนที่เขาซัพพอร์ตเราคนที่เขาตามข่าวนี้ล่ะ

แต่กลายเป็นว่าตัวเอ็มเองไปปกป้องคนที่ทำร้าย
แล้วเหมือนกับไปว่าคนที่เขาซัพพอร์ตเราก็คือคนที่เห็นใจเอ็มนั่นแหละ

แบบเออแต่ทำแบบนี้มันดูแบบมันดูไม่ค่อยฉลาด

แล้วก็บอกว่าแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการคุยกันกับน้องอีกเลย

ก็ทนายตั้มเนี่ยก็ออกมาแถลงข่าวนะเมื่อวาน
กับสื่อมวลชนบอกว่าเอ็มส่งเรื่องราวมาปรึกษาจริง
มีหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ให้คำแนะนำ
ส่วนหลังจากที่นักแสดงหนุ่มกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว
ได้สอบถามว่าจะแถลงข่าวด้วยกันไหม

หมายถึงที่ไปทำศัลยกรรมมานะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไปปรากฏตัวออกรายการบันเทิงช่องหนึ่ง
ยืนยันว่านักแสดงหนุ่มจบไม่สวยกับทางคู่กรณี
เพราะไม่งั้นคงแจ้งความดำเนินคดีที่เกาหลีใต้แล้ว
และยังขอไม่ออกรายการคู่กับคู่กรณีด้วย
นักข่าวก็ถามว่าแล้วจากอย่างนี้จะทำยังไงกันต่อไป
แต่หลังจากนี้คงไม่เอาตัวไปเป็นเครื่องมือ
สร้างพื้นที่สื่อให้ใครแล้วครับ